อีกที่หนึ่งไปดูเหตุการณ์ที่นราธิวาสคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้มีเหตุการณ์คนร้ายคว่างไปร์ทบอม
ใส่ทหารพรานที่กำลังก่อสร้างบ้านให้กับชาวบ้านอยู่นะคะ
ทหารพรานได้รับบาดเจ็บสองนายด้วยกันค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคนนะคะ
คว่างระเบิดแสวงเครื่องแบบไปป์บอมเข้าใส่ทหารพรานที่สี่หก
ตรงบ้านที่กำลังก่อสร้างในพื้นที่บ้านยะบะตำบลรือสออำเภอรือสอ
จังหวัดนราธิวาสค่ะนะคะ
แรงระเบิดเนี่ยทำให้ทหารพรานสองนายได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็คืออาสาสมัครทหารพรานเอกพงศ์คงสวัสดิ์อายุ สามสิบสี่ ปี
ถูกสะเก็ดระเบิดที่ขาขวาและขาซ้าย
และอาสาสมัครทหารพรานอำสันสาและอายุ สามสิบ ปี
แน่นหน้าอกและหูอื้อค่ะ เนี่ยค่ะสองท่านนี้นะคะ ครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กับพลเมืองดีก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ชุดกู้ภัยนะคะชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด
และชุดพิสูจน์หลักฐานรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ก็ไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็มีเศษซากชิ้นส่วน วัตถุระเบิดเนี่ยคือตกเกลื่อนกระจายนะคะ
อาสาสมัครทหารพรานเอกพงศ์ก็ให้ข้อมูลเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีทหารพรานแปดนายไปช่วยสร้างบ้านให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ตอนนั้นได้ยินเสียงมอเตอร์ไซคันหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีวัยรุ่นนะคะ
สองคนขับขี่มาเนี่ยค่ะขับมาถึงหน้าบ้าน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเห็นว่าเขาปลาวัตถุระเบิดใส่เข้ามา
ตนเองก็เลยกระโดดพุ่งหนีไปทางด้านหน้าบ้าน แล้วเสียงระเบิดก็ดังสนั่นหวั่นไหว
ทำให้เพื่อนเพื่อนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะนี่ค่ะนี่คือ กล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้นะคะครับ
มากันสองคนแล้วเอาระเบิดเนี่ยคว่างใส่บ้านที่เป็นเป้าหมายค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ตามเส้นทางทั้งก่อนและหลังก่อเหตุนะคะเพื่อที่จะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี
ก็คาดว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงต้องการลอบสังหารเจ้าหน้าที่
เพื่อสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ค่ะนี่คือร่องรอย
ของระเบิดนะคะในบ้านที่เกิดเหตุค่ะ